ก็แล้วแต่แต่อยากจะเรียกร้องอยากจะเปิดเผยเพื่อขอ
ความเป็นธรรมนะเรื่องนี้นะครับก็มีลุงคนหนึ่งอยู่ที่
บุรีรำบอกว่าไปซื้อหวยใต้ดินซึ่งผิดกฎหมาย
นะฮะค่ะผิดกฎหมายแต่คนที่เป็นเจ้ามือหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ว่าเอาเป็นว่าเขาซื้อกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นภรรยาของตำรวจระดับรองภูมิกับ
งวดที่ผ่านมาถูกรางวัลพันคูณพัน
ต้องได้ประมาณเกือบเจ็ดแสนบาท
ซึ่งมันมีของคนอื่นอยู่ด้วยนะไม่ใช่ของแกคนเดียว
สุดท้ายไม่ได้นะฮะเพราะว่า
ภรรยาของรองภูมิกับคนนี้บอกว่า
เจ้ามือเจ้ามือจริงเนี่ยเขาไม่จ่ายเงิน
แกก็เลยไม่มีเงินให้เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ

บัดนี้ก็เลยว่า ให้เสียผมให้เสียของ
ตามก็ต้องของคุณนายป๋องแล้วก็คุณนายป๋อง

บอกเป็นหลักฐานเนี่ยคุยกับ
ผู้หญิงคนนี้นะที่ซื้อหวยใต้ดินด้วยเนี่ย
ปกติก็ซื้อประจำเนี่ยแต่แหม
งวดนี้คุณนายไม่ให้ถูกพันคูณพันได้เงินเนี่ยเกือบเจ็ดแสนนะ
คือบอกให้จ่ายมาก่อนส่วนหนึ่งแกก็ไม่จ่าย
ถามย้อนกลับมาบอกถ้าเกิดว่าฉันถูกจากคุณมั่งแบบนี้คุณจะจ่ายฉันไหม

หมายบอกก็จ่ายสิแต่นี่คุณจะไม่จ่ายผมได้ยังไง
แล้วลุงหมายบอกไปยืมเงินเพื่อนบ้านหมื่นนึงมาเลี้ยงฉลองถูกหวยแล้วอะ

เอามาก่อนเลยหมื่นนึงซื้อเหล้าซื้อเบียร์อะไรแบบเลี้ยงฉลองใหญ่เลย
เงินยังไม่ได้อะตอนนี้กลายเป็นหนี้แล้วหนี้หมื่นนึงนี่เพื่อนบ้าน
บอกตั้งแต่วันที่สิบหกบอกเห็นเงียบไปสองสามวัน
ทำไมยังไม่ติดต่อเรื่องจ่ายเงินมาให้สักที
พอทวงถามไปบอกอ๋อเจ้ามือเขาหนีไป
ถ้าอยากได้เงินคืนให้ไปตามหาเจ้ามือแทน
ทีนี้ก็เลยแบบอ้าวงงแล้วสิทีนี้นะฮะทวงถามหนักเข้าเนี่ย
ลุงหมายอ้างว่าถึงขั้นลูกชายของคุณนายเนี่ย
คุณนายนี่เป็นภรรยาของตำรวจนะฮะลูกชายก็เป็นตำรวจ
บุกมาขู่ที่บ้านด้วยนะแล้วบอกถ้าอยากได้เงินก็ไปฟ้องเอา
แต่ตามกฎหมายเนี่ยแหมมันหวยใต้ดินอะ
จะฟ้องยังไงผิดตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ได้คุยกับลุงหมายนะลุงหมายนี่แกก็ยอมรับแกชอบเล่นหวย
ลอตเตอรี่ก็ซื้อนะฮะหวยใต้ดินก็ซื้อนะ
หวยใต้ดินเนี่ยซื้อกับคุณนายคนนี้ภรรยาของตำรวจเนี่ย
ซื้อมาสองสามปีแล้วซื้อเพราะมั่นใจ
เนื่องจากเมียตำรวจเป็นคนขายนะงวดที่ผ่านมาซื้อไปเจ็ดพันถึงเก้าพันบาทนะ
แต่ละงวดเนี่ยจะซื้อประมาณเท่านี้แล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกถูกสามตัวพันคูณพัน
ต้องได้เงินเนี่ยเกือบเจ็ดแสนแต่พอจะไปขอเงินไปทวงเงินเนี่ยเขาไม่ให้
นี่ไงบอกว่ามีหลักฐานนะว่าสั่งซื้อเลขอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง

เดี๋ยวฟังลุงหมายหน่อยนะฮะ
มีคลิปครับ ไปคุยกันแล้วครับคุยที่บ้านเขา
เขาก็บอกว่าไม่มีไม่จ่ายครับ
ผมก็ว่าซื้อกับเขามันปลอดภัยดีผมก็ซื้อมานานแล้วครับ
แต่เฉพาะก้อนนี้ก้อนสุดท้ายของผมแล้วครับ ครับ คือมั่นใจ

ผมก็อยากจะให้เขามาใช่ให้ผมครับ
เอาตังค์ที่ผมถูกให้ผมครับเวลาผมไม่ถูกเขาก็กินผมเต็มครับ
ผมบาทหนึ่งผมไม่เคยขอครับ
เรื่องนี้ก็ ทราบเรื่องไปถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรำแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
พลตรีรุทธพลนวรัตน์นะฮะท่านบอกว่าไม่เข้าข้างใครไม่เข้าข้างตำรวจแน่นอนนะครับ
คือถ้าเมียตำรวจไปขายหวยใต้ดินอย่างนี้ก็ถือว่ามีความผิดนะฮะ จะวินัยอาญายังไงก็ต้องตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวน ค่ะ
ตอนนี้ให้ตำรวจนายนี้มารายงานตัวที่ภูทรจังหวัดแล้วนะครับเพื่อสอบสวนหาข้อเท็จจริงที่อ้างว่าซื้อหวยกับเมียตำรวจเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องเรียกคนที่ซื้อเนี่ยมาสอบเหมือนกัน ถ้าพบว่ามีการซื้อขายหวยใต้ดินมันก็ผิดกฎหมายทั้งสองฝ่าย
ใช่ แต่จะผิดมากผิดน้อยก็แล้วแต่ละฝ่ายนะครับแล้วแต่แต่ละฝ่ายก็ต้องดูกันไปนะครับ
ที่บุรีลำเนี่ยลุงหมายนะฮะลุงหมายอายุหกสิบเอ็ดแล้วนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีลำ
ล่าสุดลุงหมายบอกว่าลูกชายของตำรวจมาขู่ถึงบ้านลูกชายของตำรวจกับเมียตำรวจที่ขายหวยใต้ดินเนี่ย
ลูกชายก็เป็นตำรวจเหมือนกันก็เลยต้องลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพเมืองบุรีรำนะ
แล้วก็ไปกู้เงินเพื่อนบ้านมาหมื่นสองอีกอันนี้ไม่ได้มาเลี้ยงฉลองนะคุณเขมสอน
ลุงหมายบอกต้องไปกู้เงินเพื่อนบ้านมาหมื่นสองมาติดกล้องวงจรปิดรอบบ้าน
กลัวว่าจะได้รับอันตรายนะกลัวว่าจะตายจากมือปืนนี่ฮะกลัวถึงขนาดต้องไปจุดทูบ
ต่อหน้าสารพระภูมิที่บ้านเพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุ้มครอง
แล้วขอให้ได้เงินที่ถูกหวยเนี่ยขอให้ได้เงินมาและอย่าถูกคุกคามอีก
วิตกกังวลอยู่กลัวจะมันจะได้ตังค์ไหมอย่างนี้ครับ ผมผมกังวลมากครับ
ติดเพราะผมกลัวอันตรายเพราะว่า ลูกชายเป็นตำรวจเขามาข่มขู่ผม
ผมไปแจ้งความไว้แล้วแต่ว่าผมเลย ติดกล้องวงจรครับ
ครับไม่ไม่ไม่ติดต่อมาสักทีเลยครับโทรไปก็ไม่รับครับ
นี่ฮะเอาเป็นว่าเจ้ามือหวยใต้ดินที่ลุงหมายแกซื้อด้วยเนี่ย
ที่เป็นเมียของตำรวจเนี่ยเขาบอกเจ้ามือจริงเนี่ยหนีไปแล้ว
อยากได้ก็ไปตามเอาเอง ส่วนลูกชายที่เป็นตำรวจเหมือนกันมาที่บ้านบอกอยากได้ก็ไปฟ้องเอาเอง
ขณะที่นายตำรวจที่เป็นสามีของผู้หญิงคนนี้ที่ลุงหมายก็เรียกคุณนายเนี่ย
เขาออกมาบอกว่าเขาเลิกกันไปตั้งนานแล้วเขาไม่เกี่ยวข้อง
เมียเขาไปขายหวยใต้ดินอะไรเขาไม่รู้เรื่องนะ
ส่วนลุงหมายลุงหมายบอกว่าไม่รู้ฟ้องเฟิ้งไปจะแหม่มันจะฟ้องได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เอาเป็นว่าตอนนี้ลุงหมายบอกตัวผมเนี่ยเป็นหนี้เนี่ยสองหมื่นกว่าบาทแล้ว

หมื่นนึงก็คือวันถูกหวยวันแรกรู้ว่าถูกหวยได้เงินเกือบเจ็ดแสน
แต่มีเงินคนอื่นอยู่ด้วยนะไม่ใช่เงินแกทั้งหมดนะเหมือนกับเขาฝากแกซื้อด้วย
ของแกจริงก็ประมาณสักสี่ห้าแสนของคนอื่นอีกสักแสนกว่าบาทได้มั้ง
แต่วันนั้นเนี่ยแกรู้ว่าถูกหวยแกไปยืมเงินชาวบ้านมาหมื่นนึง
ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้ออาหารซื้อน้ำจากร้านค้าแถวนั้นเนี่ยเพื่อเลี้ยงชาวบ้านเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงพี่น้อง ค่ะ
แล้วล่าสุดยืมเงินอีกหมื่นสองติดกล้องวงจรปิดรอบบ้าน นี่เป็นหนี้สองหมื่นกว่าบาทแล้ว

ถูกต้องนี่ฮะ ชาวบ้านนะฮะที่บุรีรำนะครับเราลองไปถามดูนะฮะ ว่าเออเรื่องนี้มันควรจะออกหัวออกก้อยยังไงนี่
น้องจอยน้องจอยเป็นพนักงานบริษัทเอกชน น้องจอยบอกหนูไม่เคยเล่นหวยใต้ดินนะซื้อแต่ลอตเตอรี่นะพี่เขมมาสอน

แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยหนูมองว่าคนที่ขายหวยใต้ดินก็ทำให้ถูกเขาถูกหวยก็ต้องจ่ายเขา

เวลาเขาไปถูกเขาก็เอาเงินเราไปนะคะเขาก็ต้อง

กิดมาก็เห็นเลยค่ะ ค่ะ เห็นว่า ก็เกิดมาก็เคยก็ได้ยินเลยค่ะ ค่ะ แล้วมันจะเลิกได้ไหมแบบนี้
เกิดมาก็ได้ยินแล้วอะหวยใต้ดินอะ

อีกคนนึงครับเป็นชาวบ้านอีกคนนึงเราไปคุยด้วยนี่พี่วีนาพี่วีนาบอกแม่ พี่ก็ไม่เคยซื้อนะหวยใต้ดิน
ซื้อแต่ลอตเตอรี่เหมือนกัน แต่ก็ไม่เคยได้ยินข่าวเรื่องว่าซื้อขายหวยใต้ดินกันแล้วก็เจ้ามือไม่จ่ายอะไรโกงกันอะไรกันเนี่ยไม่เคยได้ยินข่าวนะเพิ่งได้ยินข่าวครั้งนี้นี่แหละ
เขาถูกกันเนี่ยเขา ครับเออแล้วถ้าเขาถูกกันเนี่ยเขาจ่ายกันไหมแม่ จากจ้ะ
เห็นไหมพี่เขาไม่ค่อยรู้ยังไปถามเขาอีกใช่ไหม

คุยกันเข้ามาเยอะเลยทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์บอกไม่ต้องถามเลยว่าอุ้ยทำไมพื้นที่ตรงนี้ปล่อยให้มีหวยใต้ดิน
ถามดีกว่าว่ามีตรงไหนที่ไม่มีหวยใต้ดินบ้าง คุณผู้ชมบอกมา

บอกมาก็ฝากถามไปแต่สิ่งต่างเหล่านี้มันก็เป็นอุทาหรณ์ไงคะ
เรื่องของการไปซื้อหวยใต้ดินพอถูกรางวัลได้เงินเยอะแล้วเจ้ามือไม่จ่าย
มันหลายข่าวแล้วนะที่เราเล่าข่าวในลักษณะแบบนี้

ก็สลากินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ต้องย้ำว่าอย่าไปซื้อหวยใต้ดิน
เพราะเนี่ยพอมันมีปัญหาแล้วมันยากแล้วนี่นะคะ